เหนือ ใต้ ออก ตก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตร ที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตา อาชีพที่ไม่เหมือนใคร
ตื่นตา แปลกใจ แล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา

วันนี้ปีโป้จะพาคุณผู้ชมนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อปีพศ
ยุคก่อนการปฏิวัติกรุงสยามค่ะ
ว่ากันว่าเรื่องของการค้าขายในยุคนั้นนะคะคึกคักมากเลยค่ะ
โดยเฉพาะย่านพาหุรัดที่ปิโป้อยู่นี่แหละค่ะ
แหล่งชิลเอาท์ของวัยรุ่นในยุคนั้นนะคะต้องห้างนี้เลยค่ะ
ปีโป้ก็สัมผัสได้ถึงความเปิดสการ์ดของวัยรุ่นยุค หกสิบ
ชุดชั้นใน อุปกรณ์ออกกำลังกาย สารพัดอย่าง เรียกได้ว่าอะไรขายได้
เท่าแก่ห้างอย่างคุณนัทนิยมวานิชนำเข้ามาขายหมด แม้เวลาจะเปลี่ยนผ่านนานกว่า แปดสิบ ปี
แต่ทุกรายละเอียดและทุกภาพจำของห้างแห่งนี้
ยังอยู่ในความทรงจำของคุณยายอรุณนิยมวานิช

คุณยายอรุณ โอ้โหคุณยายยังแข็งแรงมากเลยอะ

สี่ เก้าสิบหก สุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่เลยอะคุณยาย หกค่ะ

ถามนิดนึงนะคะว่าคุณยายอรุณเนี่ยเป็นผู้จัดการของห้างไนติงเกลนี้ตั้งแต่ยุคแรกเลยหรือเปล่าคะ ไม่ค่ะ

ความยิ่งใหญ่ในยุคนั้นยิ่งใหญ่ขนาดไหนคะ

ครั้งแรกเลยเนี่ยไปเปิดที่ถนนหลังวังบุรพา

แล้วก็ย้ายมาที่ลาดย่า

ที่ทำเอาคุณยายอรุณยิ้มทุกครั้งที่พูดถึงแล้ว
คุณยายยังพาปีโป้เดินช้อปปิ้ง

สวัสดีค่

ทำงานมากี่ปีแล้วคะ หกสิบ

เห็นรูปร่างปีโป้นี่รู้เลยใช่ไหมคะว่า

พี่มุ้ยคะและทุกวันนี้ก็ยังนำเข้าอยู่ใช่ไหมค่ะ
นำข้าวค่ะนี่เพิ่งมานะมาเอี่ยมเทียมเลย
ต้องสั่งอยู่เสมอเป็นคนสั่งเอง
นี่คุณยายอรุณเป็นคนสั่งเองนะคะ สั่งตรงจากอเมริกา

สวัสดีค่ะพี่ผาสุก
นี่คนนี้ คือพี่ สงสารผาสุกนะคะ เป็นหลานสาว

ชุดนอนใส่แล้วจะไม่ได้นอนนะคะ

การแบบว่าเนาละเอียดมาก
นี่มีการแบบว่าอัดพีชที่แขน
โหในยุคนั้นมีการอัดพีทแล้ว
คุณยายอรุณคะตรงนี้คือแผนกอะไรคะ

พี่ตามีอะไรแนะนำให้ปีโป้ไหมคะวันนี้เลยนะคะ

สวยแบบสามขั้นตอนที่คุณยายอรุณบอกนะคะ

ปีโป้ทราบมาว่าเป็นยี่ห้อที่ซื้อลิขสิทธิ์มาจากอเมริกา

ตัวแทนก็จะมีตัวแทนซื้อไปขายนะคะ

คนที่พามาคือคุณแม่แนะนำมานะคะ

เฉพาะเวลาทาลิปสติกแล้วนะเราทาทับมันจะทำให้ยิ้มหวานขึ้น
คุณยายอรุณบอกว่าพอเราทาลิปสติกเสร็จแล้ว
ทาลิปสติกอันนี้ทับทำให้เรายิ้มหวานขึ้น

แต่ก่อนจะออกจากห้างก็ต้องเพิ่มความมั่นใจด้วยน้ำหอมสักหน่อย

นี่คือตั้งแต่ยุคนั้นเลยไหมคะพี่พี่ตาคะ

กลิ่นนี้ทำให้นึกถึงยุคคุณแม่ สาวๆเลยอะ

นี่ของเมอร์นอร์แมนคลาสสิกมาก
จากเรื่องสวยๆ งามๆ ข้ามมาอีกฝั่งก็จะเป็นอุปกรณ์กีฬา ที่คุณปู่คุณตาจะต้องมาซื้อเครื่องเล่นกันที่นี่มันถึงจะเด้นค่ะ
ทั้งไม้กอล์ฟ ไม้เทนนิส ไม้แบต และอีกหลากหลายชนิดกีฬาที่มีให้เลือกซื้อเลือกหากัน
รวมถึงชุดกีฬาน่ารักน่ารักที่สั่งนำเข้ามาขายควบคู่กันนั่นเองค่ะ
ขึ้นมาชั้นสองก็ต้องร้องว้าวกับเครื่องดนตรีที่จัดเรียงไว้เหมือนในพิพิธภัณฑ์ยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ
ได้ข่าวมาว่าที่นี่เนี่ยมีของดีของเด็ดเรียกได้ว่าเป็นของที่หายากมากเลยคุณยายคืออะไรคะ

เป็นบุญตามากๆ
คุณยายคะได้กีต้าพร้อมลายเซ็นนี้มาได้ยังไงคะ?

ทราบมาว่ามีคนขอซื้อราคาเท่าไหร่คะ

อุ้ย รู้สึกแบบว่าตื้นตันมากเลย
กีตาร์ตัวนี้แล้วปิโป้น้ำตาจะไหลเลยล่ะค่ะ
มันเป็นอะไรที่เกินคำบรรยายจริง
ปลื้มใจที่ได้เห็นจริงค่ะ
นอกจากเครื่องดนตรีขั้นเทพแล้ว

ขายเครื่องออกกำลังกายที่ทันสมัยที่สุดในยุคนั้นเลยล่ะค่ะ
ที่เครื่องเล่นทุกอย่างหน้าตาแปลกประหลาดมาก

บอกเลยว่าคนมาต่อแถวรอเล่นฟิตเนสที่นี่นะจ๊ะ

คุณยายอรุณพาปิโป้ขึ้นลิฟท์ที่อายุอนาม

ก็เลยจัดชั้นสามไว้รองรับสาวๆ
ทั้งคุณหญิง คุณนาย เซเลบเมืองกรุง
ที่จะออกงานทั้งทีต้องแวะมาทำสวยที่นี่ซะก่อน
แหมก็มีทั้งที่อบตัวแต่งหน้าทำผม

ชั้นนี้นี่คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่เปิดให้บริการมานานมากแล้ว
เป็นอุปกรณ์ที่เรียกได้ว่า
นำเข้ามีหนึ่งเดียวในเอเชียเท่านั้น

และที่สำคัญนะคะคุณยายค่ะอยากจะถามนิดนึงว่า

ลูกค้ายังให้ความรักอยู่นั่นเองนะคะ

ก็ไม่ทำให้ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้จางหายไปกับกาลเวลา
หากแต่ยังคงยืนหยัดในความภาคภูมิใจ
กับการเป็นห้างสรรพสินค้าแห่งแรกของคนไทย

และของทุกอย่างจัดวางอยู่ในตำแหน่งเดิมไม่ผิดเพี้ยน
คนรุ่นคุณปู่คุณย่าเรียกที่นี่ว่า

เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายน่าค้นหา

พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจ

โอ้โหไทยแล